มาพูดกับนักแสดงพิธีกรนะแล้วก็เป็นผู้จัดละครชื่อดังกันบ้างดีกว่า
พี่หนุ่มสันติสุขของเรานี่คุณผู้ชม
ล่าสุดพี่หนุ่มคัมแบ็คแล้วนะจ๊ะ
กลับมารับงานละครอีกครั้งเป็นละครรีเมคชื่อดัง
แม่ปูเปรี้ยว นั่นเอง งานนี้พี่หนุ่มบอกเลยนะว่าโอ้โหมากองนี้ไม่เครียดเลย อุ้ยดูตั้งแต่เด็ก
เพราะอะไรกองนี้เนี่ยเพื่อนดารายุคเก้าศูนย์เพียบ
พี่เทอุเทนพรมบินอย่างนี้พี่พาเมล่าอย่างนี้ว่างทำอะไรดีกันจ๊ะ
นั่งเมาส์มอยกันเลยแถมบางวันนะยังมีเอฟซีน้องพระนางรุ่นใหม่
ขนเอาโต๊ะจีนแล้วก็ส้มตำมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลย
เลิศอยากไปกองนี้จัง
ส่วนงานผู้จัดละครทางวิกหมอชิดเนี่ยก็ยังทำอยู่
แต่ว่าช่วงนี้ก็ขอเว้นวักพักสมองกันหน่อย
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเป็นข่าวคึกโคมเลยว่า
พี่หนุ่มเนี่ยตกอับถึงขั้นที่ขายบ้าน

แค่บ้านหลังเก่าเนี่ยมันคับแค่ไป

แฟนคลับสมายเอาอะไรมารู้ไหมครับคุณผู้ชม

เอาโต๊ะจีนมาเลี้ยงกองถ่ายสิบโต๊ะ

แล้วแฟนคลับของพี่เท่พี่หนุ่มจะมีแบบนี้บ้างไหม

พี่เลยบอกว่าแฟนคลับพี่มีแต่มาไม่ไหว
มาไม่ไหวเคี้ยวหมากอยู่เคี้ยวหมากอยู่
บ้านพี่ตอนนี้คือขายอันนั้นขายแล้วเนาะ
อ่าก็อันนั้นมันหลังเก่านะฮะ
ก็มันก็ตามสภาพนะฮะมันก็อยู่มาตั้งแต่ปีสามหนึ่ง
ก็เลยไปปลูกหลังใหม่ก็อยู่ในหมู่บ้านเดิมนะครับ

ก็ย้ายไปอยู่หลังใหม่ได้ปีกว่าแล้ว
จริงก็ไม่อยากขายเลยแต่แปลว่า คือไม่ขายเนี่ย

ปวกเปิกกินแบบโอ้โหไม่ไหว

ไม่ควรอยู่นี่แหละเมาส์กันไปนะคุณผู้ชม